หลังเลยค่ะฆ่าโหดเลื่อยตัดคอฝังดินนายจ้าง
เคยได้ยินกันไหมชาวนากับงูเห่า
แต่คราวนี้เป็นเจ้าของสวนยางนะคะผู้รับเหมาโคตรยางพารา

แต่เขาอยากให้โอกาสคน รับเข้ามาทำงานสุดท้ายแล้วเขาต้องตายค่ะ ครับ
เนี่ยคุณผู้ชมตำรวจสพบ้านนาเดิมจังหวัดสุราธานีค่ะ
เข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุอยู่ในสวนยางพารา
เนื้อที่ประมาณสองไร่พื้นที่บ้านหนองเรียนหมู่เจ็ดตำบลนาใต้อำเภอบ้านนาเดิมค่ะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบต้นยางพารามีร่องรอยถูกเลื่อยยนตัดล้มกองอยู่บริเวณโคนต้น
แล้วที่โคนต้นคุณผู้ชมเห็นกองเลือดไหม
นี่แหละค่ะพื้นดินมีรอยขุดแล้วก็เกลี่ยดินถมไว้แบบรีบๆลวกๆอะแบบผิดสังเกตอะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยขุดดินลึกลงไปประมาณยี่สิบเซนติเมตรเจอเลยค่ะ
เป็นศพนายพงศักดิ์ศรีเสียดอายุห้าสิบห้าปีคนคนนี้เป็นนายจ้างโค่นไม้ยางพารานะคะ
สภาพศพของเขามีร่องรอยถูกเลื่อยยนตัดเข้าที่บริเวณต้นคอเกือบขาดค่ะคุณผู้ชม
สภาพศพเปลือเปื้อนไปด้วยดินแล้วก็พบอาวุธที่ใช้ก่อเหตุก็คือจอบเลื่อยยนต์มีดพระ
สภาพคือเปื้อนเลือดเต็มเต็มเลยค่ะผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ
ลูกจ้างของผู้ตายนี่แหละค่ะถูกตำรวจควบคุมตัวเอาไว้ได้ขณะที่กำลังเก็บของ
เตรียมจะหนีทราบชื่อต่อมาคือนายวรพฤษหรือว่าพฤษนะคะอายุสามสิบปีค่ะ
คนนี้ค่ะผู้ก่อเหตุจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ตายนี่นะ
เป็นคนรับจ้างโค้นไม้ยางพาราในสวนมาสี่วันแล้วค่ะในวันเกิดเหตุนี่นะ
เป็นวันที่ห้าใกล้จะเสร็จงานแล้วแต่ระหว่างที่ผู้ตายเนี่ยได้รับจ้างโค้นไม้
ยางพาราในสวนดังกล่าวผู้ก่อเหตุและผู้ตายเนี่ยอยู่ด้วยกันตัดต้นไม้กัน นะฮะ
จังหวะที่ผู้ตายตอนนั้นก้มลงไปจะใช้มีดพระฟันกิ่งไม้
ผู้ก่อเหตุก็เลยใช้เลื่อยยนเนี่ยตัดฟับเข้าไปที่ต้นคอเนี่ยตามภาพที่เราทำกราฟิกนะคุณผู้ชม
น่ากลัวมากนะคือนายจ้างก้มลงไปจังหวะก้มจะลงไปตัดไม้แล้วลูกจ้างนายคนนี้
เอาเลื่อยยนต์แล้วเลื่อยยนต์อันใหญ่ด้วยนะ ตัดคอเขา ใช่ค่ะ ใช่แล้วเนี่ยค่ะนายจ้างก็เสียชีวิตเลย
ลงไปหลังจากนั้นลูกจ้างยังไม่หนำใจค่ะใช้มีดฟันเข้าที่คออีกครั้งหนึ่ง
จังหวะนั้นค่ะชาวบ้านใกล้เคียงเนี่ยกำลังนั่งเล่นอยู่หน้าบริเวณหน้าสวนนะฮะ
แล้วก็ประมาณห้านาทีเห็นลูกจ้างตัดไม้อีกคนนึงวิ่งตะโกนออกมาบอกว่าโทรแจ้งตำรวจด่วนเลย
โทรแจ้งด่วนเลยนะคะเพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนะเดินวิ่งทั้งเดินทั้งวิ่งมา
กึ่งมาขอยืมจอบตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรอีกนะก็เลยให้ยืมไป
มารู้ตอนหลังว่าเอาไปขุดหลุมฝังร่างของผู้เสียชีวิต โอ้โหจะอำพรางศพ
ใช่ขณะเดียวกันที่ภรรยาของผู้ตายค่ะเดินทางมาติดตามคดีที่โรงพัก
บอกกับทีมข่าวเราว่านายพจน์ผู้ก่อเหตุนี่นะมาทำงานอยู่กับนายจ้างที่เป็น
สามีเธอเนี่ยประมาณหนึ่งปีแล้วปกติในพจน์นี่นะก็เป็นคนร่าเริงแหละแต่บางครั้งเนี่ย
ก็ติดยาเสพติดเสพยาเมายาบ้างแต่ไม่เคยมีเรื่องบาดหมางซึ่งผู้ตายนี่นะ
เคยตักเตือนในเรื่องของยาเสพติดว่าให้เผลาให้เลิกได้เลิกนะฮะแต่ว่ายังอยากให้โอกาสเขาได้ทำงาน
ส่วนปมก่อเหตุนั้นคาดว่านายพจน์น่าจะหลอนยาเสพติดเลยลงมือเกาะเหตุค่ะ
ที่ผ่านมาค่ะญาติญาติเคยเตือนแล้วนะคะว่าอย่ารับลูกจ้างคนนี้เขามีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย
มันอันตรายแต่ว่าสามีหรือว่านายจ้างคนนี้เขาอยากให้โอกาสคนค่ะ
หลังจากนี้คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมายลงโทษต่อไปชีวิตแลกด้วยชีวิตค่ะ
ตัวพี่สันนิษฐานว่าเขาน่าจะเสพมาเยอะ แล้วก็เกิดภาพหลอนไง
แล้วเขาก็เป็นมือเป็นมือเรื่อยพูดง่ายเขาจะจับเครื่องเรื่อยอยู่ตลอดเวลา
ไปทำร้ายเขาเราก็เราก็ผิดใช่ไหมเพราะว่าคนตายก็ไม่ได้ฟื้นมาแล้วไง
อันนี้ก็แล้วแต่เขาจะ
ถือว่าเป็นคดีที่อุกชะกันมากแล้วก็โหดเยี่ยมมาก
น่ากลัวจริง ใช่ค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยค่ะ ค่ะ